แข้งเยาวชนช้างศึกสายเลือดใหม่

รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี
ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบเจ็ด กันยายนนี้

สดจากประเทศเมียนมา มันติดขอบจอ